ไปดูเรื่องที่เราให้คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกดีกว่า
ถ้าเกิดว่าคุณสอนนกร้องเพลงได้

แล้วคุณเชื่อไหมว่าคนสามารถสอนนกร้องเพลงได้จริง

แต่จะเป็นยังไงตามคุณจูด้งไปดูเลยกับช่วง
แปลก แหวก เอ๊ะ แปลก แหวก เอ๊ะ
ลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแหวกเอ๊ะ
จนชวนงงปนสงสัย
มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว

ในแปลกแหวกเอ๊ะนั่นเองครับ
และตอนนี้ผมอยู่ที่อากูฟาร์มอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีฮะ
ได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยเขามีนกประหลอด
สามารถร้องเพลงได้อยากรู้เหมือนกันครับ
ถ้าอยากรู้แล้วตามผมมาเลยครับ ไป
นั่นนะนกเขากรูจุกอ่าจุกรู
ฮัลโหลเดี๋ยวดูกันเดี้ยงเก่า

พี่บอลครับที่มาที่ไปการจัดตั้งฟาร์มแห่งนี้

เริ่มได้ประมาณปีปีกว่าแล้วครับ
เป็นเป็นนกประหลอดหัวจุกแฟนซีครับผม อื
ที่ร้องเพลงโซนตะนาวศรี
โซนตะนาวศรี มันคืออะไรฮะครับ
ก็มันเป็นเพลงสำนวนถิ่นนะครับ
ที่คนเลี้ยงนกเล่นนกเขานิยมชมชอบกัน ถ้าเป็น
ถ้าเป็นคนก็เหมือนมีภาษาใต้ภาษาอีสานภาษาเหนืออะไรเงี้ยครับ

เหมือนเพลงอะครับแต่ว่าจะเป็นเพลงแบบ
เพลงลูกทุ่งเพลงลูกกรุงอะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อ
แล้วแต่คนจะชอบนกร้องเพลงไหน
แต่ว่าส่วนตัวชอบเพลงโซนตะนาวศรีมากก็เลย
แล้วก็เลยอนุรักษ์ไว้นิยมแล้วก็พัฒนาให้เป็นแฟนซีด้วย
แล้วอย่างที่ฟาร์มของพี่บอลเนี่ยเลี้ยงนกอะไรบ้างฮะ
ก็ที่นี่เลี้ยงนกหัวจุกเป็นหลัก
แต่ว่าเริ่มแรกนกหัวจุกเนี่ยเป็นนกนกสีดำธรรมดา
แล้วก็ต่อหลังก็เพิ่มเพิ่มมาเป็นนกนกสีครับ
นกแฟนซีพวกเผือกอินโดโอนตินเทาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ล่าสุดก็เป็นพวกมีอินเดียด้วยอะไรด้วย
แต่ว่าทั้งหมดก็ยังคงเป็นเพลงโซนตะนาวศรีไว้หมด
นี่แหละครับอาชีพแปลกสอนนกประหลอดร้องเพลง
ซึ่งการฝึกสอนนกประหลอดนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสอนกันได้นะครับ
เพราะต้องมีความรู้เรื่องประเภทของนกหรือสายพันธุ์นกอีกด้วยล่ะครับ
แม่อยากจะได้ยินเสียงนกประหลอดแล้วสิครับ
นี่วิธีการของพี่บอลก็คืออาบน้ำ อ่า ครับ
ตอนนี้เราจะเริ่มขั้นตอนการอาบน้ำทำความสะอาดตากแดด
แล้วก็เดี๋ยวเราจะล้างกรงเติมน้ำให้เขาอาบให้เขาสดชื่น
นอกจากจะอาบน้ำแล้วอีกหนึ่งวิธีคือวิธีอะไรฮะ
จะใช้นกฮูเป็นตัวนำ นะครับอืม
นกคูก็คือนกที่เราที่เราคัดว่าเป็นสำนวนดี
ฮะ ตอนนั้นเพลงเราก็จะเอาให้เขาอยู่อย่างเป็นใจกลางของบ้าน
แล้วก็คอยร้องเปิดเพลงเปิด สำนวนไป ครับ อืม
โยนกับนกฮูตัวอื่น
จึ๊กจึ๊กจึ๊กอย่างนี้ เออมันจะร้องประมาณนี้ ครับ
แต่ว่าเราต้องตั้งใจฟังนิดนึง
บางคนไปคาดหวังว่าเฮ้ยเขาต้องร้องแบบนกแก้ว

มันเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นความไพร่อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
อีกอย่างหนึ่งที่ที่นกแบบนี้เขาร้องนะครับ และการสอนนกประหลอดให้ร้องเพลงเพราะๆได้แบบนี้เนี่ยเขาไม่ได้สอนกันเล่นๆนะครับ เพราะว่านกประหลอดที่ร้องเพลงได้ สามารถสร้างมูลค่าสร้างรายได้ให้วงการนกประหลอดได้อีกด้วย
ภาษาไทยอากูเว้นวรรค F A R F A R M Farm ใครอยากซื้อขายนกหรือว่าอยากฝึกนกดีๆแบบนี้
ติดต่อพี่บอลได้เลยนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่บอลมากนะครับ
สวัสดีครบและนี่ก็คือเรื่องราวแปลกนกประหลอดร้องเพลงที่จังหวัดราชบุรีแห่งนี้แล้วนะครับโอ้โหยิ่งร้องเพลงดียิ่งได้ค่าตัวเยอะนะข้างหน้าผมจะพาไปที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามครับวันนี้ ครับ สวัสดีคัรับ
ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ